หินกรวด เคยเห็นป่ะหินกรวด รู้ไหมหินกรวดเป็นไง อะเคยดิ อ้าวก็เป็นเล็ก ๆก้อนเล็กๆ และจะเชื่อไหมว่าหินกรวดสร้างรายได้เป็นแสน
กรวดเนี่ยนะ เออเอาดูดิดอมยังทักเงี้ย แล้วขวัญเล่าให้ฟัง เออ
นี่เอาไปประดับ ชาวบ้านที่หมู่บ้านนี้เอาหินกรวดมาจำแนกแยกแล้วเอาไปขายรายได้หลักแสนนะจ๊ะ
เหรอ เอออะที่นี่ที่ไหนเขาบอกหินกรวดที่เห็นเนี่ยอยู่ใน พื้นที่บ้านโพนสวรรค์นะคะ ฮะ
อยู่ที่ตำบลคำเตยอำเภอเมืองนครพนมค่ะ ดูสีมันอ่านี่นี่ดูใกล้ๆดูสีมันก่อน
สีมัน ขาวนวล มันสวยนะมันสวยงามมันแตกต่างจากหินในพื้นที่อื่น
ชาวบ้านเขายืนยันแบบนี้ เขาบอกเลยสภาพที่นาในหมู่บ้านมันพิเศษกว่าที่อื่นแน่
เพราะที่นาตรงนี้ขุดลึกลงไปเท่าไหร่ยิ่งลึกยิ่งเจอหินกรวดที่มีสีสันสวยงาม
เขาก็เลยเกิดแนวคิดชาวบ้านเขาคิดนะโอ้เนี่ยเป็นเรื่องดีนะประกอบอาชีพกัน
บอกถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้มารวมกันคิดซิจะทำยังไงกับหินกรวดพวกนี้มันเยอะเหลือเกิน
งั้นก็เปลี่ยนมันให้กลายเป็นเงินก็แล้วกัน เอามาคัดแยกจะเอาไปขายเพิ่มมูลค่า ครับ
โอ้นี่ไง ทำกันเป็นล่ำเป็นสัน สร้างรายได้เสริมนี่นี่เขานั่ง เขานั่งคัดกันแบบนี้เมื่อกี้เห็นไหมเขาจะไปร่อนหินก่อน อ่าใช่ร่อน
พอสมมุติกวาดเอามาได้แล้วอะขุดขุดขุดขุดเสร็จปุ๊บเอาใส่ตะกร้า
ใส่ตะก้าเสร็จไอ้พวกหินต่างๆอื่นๆที่เป็นหินเล็กๆที่มันไม่ใช่หินกรวดอย่างเงี้ย
มันก็จะล่อนตกลงไปทีนี้ก็จะได้หินกรวดพวกนี้มาแล้วก็ต้องมาคัด
เขาต้องคัดเอาที่มันสวยสวยจริงจริงนะคะเขาบอกอันนี้สร้างรายได้เสริมให้กับหลายครอบครัวนะ
โดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้งแบบนี้หลังเก็บเกี่ยวข้าวก็ทำกันเป็นอาชีพเลยนะ
สร้างรายได้กันมานะตลอดหลายปีค่ะเป็นที่เขาบอกเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น
ทีนี้ทางด้านของคุณบุญบุตรศรียอดบอดดีนะคะ ก็เล่าแบบนี้เป็นชาวบ้านในพื้นที่ รับจ้างคัดหินกรวดมาเป็นสิบปี
รายได้ขั้นต่ำเขาบอกเลยนะต่ำต่ำวันหนึ่งสามร้อยห้าร้อย
โอ้ทุกคนยึดอาชีพนี้กันหมดเกือบทุกหลังคาเรือนพี่บุตรศรีบอก
เป็นอาชีพประจำหมู่บ้านไปแล้ว จริงแล้วอย่างที่บอกไม่ต่ำกว่าเดือนละเป็นแสนนะ
ไม่ต้องออกไปทำงานต่างถิ่นไม่ต้องไปเข้ากรุงเทพให้มันลำบากแล้วเขาบอก
วันร่อนกรวดคัดกรวดนี่แหละ เออคัดแยกหินกรวดเลย
และเขาจะมีการแยกแบบตามขนาดเล็กกันไปใหญ่กันไปแบ่งเป็นห้าเบอร์ขนาดเล็กสุดก็เบอร์หนึ่งเบอร์ใหญ่สุดเบอร์ห้าจ้า
อะหลากหลายสีเขาจะเอาบรรจุใส่ขวดนะไปขายแล้วพอมีพ่อค้ามารับซื้อเขาก็จะไปขายต่ออีกที
บอกบรรจุถุงขายในราคาถุงละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทหนักสักประมาณ เจ็ดถึงสิบ กิโลกรัมแบบนี้เนี่ยใส่ถุงเนี่ย
เออแล้วเดี๋ยวก็จะมีพ่อค้าเขาเอาไปขายกันต่อนะคะ ครับ
ดีนะถือว่ามันเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เราก็สนับสนุนว่าภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆ
เป็นอาชีพที่เรานึกไม่ถึงเลยนะ นึกไม่ถึงไงเลยเอามาบอก